อ่าในในการสืบเมื่อกี้ค่ะ
ในชั้นศาลมีการระบุว่าหวยที่ครูซื้อเนี่ยค่ะรับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาแต่ไป
อ้างว่ามารับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี่คือยังไงคะ
ก็ด้วยความเคารพต่อคำ

เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะเจอข้อหาหมินสารนะฮะ
ซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเก้าแปด บรรยัติไว้อยู่แล้ว
ซึ่งพวกเราก็หรือประชาชนก็ควรจะจะรับทราบไว้ในส่วนนี้
แต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่าในส่วนว่าในคำวินิจฉัยเนี่ย
ฟังไม่ว่าตัว ทนายความแล้วก็ตัวครูปรีชาเองนะฮะก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยืนยันในความจริง
ที่จะพิสูจน์กันในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
แต่ก็เคารพในคำพิพากษาของศาลชั้นต้น

ซึ่งอย่างน้อยก็ยังท่านก็ยังไม่ได้วิจัยในข้อที่จริงว่า

คือที่ผ่านมาครูปีชาพูดมาโดยตลอดว่า
ตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

ก็เป็นดุลพินิจของท่านที่จะวินิจฉัยตามพยานหลักฐานที่กองปราบทำมานะครับ

เราก็จะไปหักล้างโต้แย้งในคำวินิจฉัยของศาลในชั้นอุทธรณ์
ว่าสิ่งที่ศาลท่านได้วินิจฉัยมานั้นเนี่ย